เรื่องราวสัตว์ที่มาพร้อมกับความเชื่อกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะสัตว์ที่มีสีแปลกอย่างสีทอง
แต่ละตัวมีที่มาที่ไปยังไงพร้อมกับความเชื่อยังไง

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความเชื่อที่มากับสัตว์สีทองกันครับ
แต่ละตัวมีที่มาที่ไปอย่างไร

เริ่มกันที่จังหวัดยโสธรเจ้าของร้านอาหารรับซื้อตะภาพสีทองมาจากชาวบ้านแล้วนำมาเลี้ยงไว้เพราะเชื่อว่ามาให้โชคลาภ
ตะภาพสีทองอารามทั้งตัวดูแปลกตาตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้ในบริเวณร้านอาหารตามสั่งชื่อว่าร้านเรือนแม่กองในอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
คุณสำเริงจันทวงศ์เจ้าของร้านเล่าให้เราฟังว่าตะภาพสีทองตัวนี้มีน้ำหนักตัวประมาณแปดร้อยกรัม
ซึ่งก่อนหน้านี้มีเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านไปวางลอบดักปลาใกล้กับหมู่บ้านแล้วพบว่าตะภาพสีทองตัวนี้เข้าไปติดอยู่จึงนำมาขายให้ในราคา หนึ่งพัน บาท
เขาก็เลยรับซื้อไว้เพราะไม่เคยเห็นมาก่อนและนำมาเลี้ยงไว้ภายในร้านซึ่งเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็แวะมาดูและส่องหาเลขเด็ดก่อนที่จะนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนดวงดีถูกรางวัลมาแล้วด้วย
คุณสำเริงยังบอกอีกว่าตั้งแต่เลี้ยงตะภาพสีทองมาก็รู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวและมีลูกค้ามาอุดหนุนที่ร้านเพิ่มขึ้นทุกวัน
ที่ผ่านมาเคยมีคนมาเสนอซื้อในราคา สามหมื่น บาทแต่เขาก็ยืนยันว่าไม่ขายแน่นอนเพราะเชื่อว่ามันจะนำโชคลาภมาให้
ตะภาพสีทองยังไม่หมดยังมีอยู่อีกหนึ่งที่
คือที่จังหวัดจันทบุรีครับ ตะภาพสีทองตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้ในวัด
ห่วงน้ำเข็มอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
หลังจากที่มีญาติโยมนำมาถวายวัดเมื่อหลายเดือนก่อน
ซึ่งที่ผ่านมามันเคยให้โชคลาภกับชาวบ้านมาแล้วหลายงวด
จึงทำให้กลายเป็นขวัญใจของชาวบ้านในระแวกนี้ไปแล้ว
โดยก่อนหน้านี้กลุ่มชาวบ้านก็ชวนกันไปส่องหาเลขเด็ด
ด้วยการอาบน้ำให้เจ้าตภาพสีทองแล้วเช็ดกระดองให้แห้งสนิท
จากนั้นก็นำแป้งฝุ่นไปโรยบนกระดองแล้วใช้มือลูบไปมา
เพียงไม่นานก็มีชาวบ้านตาดีบอกว่าเห็นเลขโผล่มาอย่างชัดเจน
ไปฟังการวิเคราะห์ตัวเลขกันหน่อยครับ
จากตภาพพาไปดูคางคกสีทองกันบ้าง
ซึ่งกระโดดเข้าไปภายในบ้านพักที่จังหวัดปราจีนบุรี
งานนี้เจ้าของบ้านเชื่อว่ามาให้โชค
คางคกสีทองแบบนี้ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยนะครับ
และชาวบ้านก็เชื่อว่ามีความพิเศษ
จึงเรียกมันว่านางอุทัยเทวีตามชื่อตัวละครเอกในนิทานพื้นบ้านของไทย
คางคกสีทองตัวนี้อาศัยอยู่ในบ้านพักเลขที่สองสามสามหมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งเมื่อเพ่งดูดีๆก็จะเห็นว่าบริเวณปากและดวงตามีสีเหลืองทองอร่าม
ส่วนตามลำตัวก็ยังมีสีทองเป็นจุดกระจายอยู่ทั่ว
แต่กลับมีเล็บสีดำซึ่งแปลกไปจากคางคกทั่วไป
คุณลุงทองภูลเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าเห็นคางคกสีทองตัวนี้กระโดดเข้ามาในบ้าน
ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมหนีไปไหนและมาอาศัยอยู่ภายในบ้านนี้นานร่วมหนึ่งเดือนแล้ว
เขาจึงเชื่อว่าน่าจะนำโชคมาให้ และเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอโชคลาภ
พร้อมส่องหาเลขเด็ดกันตามความเชื่อลองไปฟังแนวทางการเสี่ยงโชคของเหล่าชาวบ้านกันหน่อยครับ
ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวครับผม
โอ้โหต้องดูยังไง
เป็นทักษะความสามารถจริงแล้ว ก็เป็นเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับสัตว์มาฝากกันนะคะจริง